ที่ชัยนาธครับคุณผู้ชมมีเรื่องวุ่นของแม่ค้าคนหนึ่งโอ้โหแม่ค้าแก
ปากแจ๋วปาก แจ๋วไม่พอแจ๋วนานด้วยฮะ เออ ค่ะ
ยืนถือไมค์ด่าคนที่ดูแลตลาดด่าตั้งแต่บ่ายๆจนค่ำอะคุณผู้ชม
สาเหตุก็เพราะว่าโดนปฏิเสธไม่ให้ตั้งแผงขายทุเรียนครับ
จะเอารถมาจอดตรงนี้ไม่ให้ชาวบ้านเข้า แล้วจะจอดจอด
ตรงนู้นด้วยให้ทวีกิจไม่ให้เข้า ถามว่า
ทำยังไง เข้าทางไหนก็ไม่ได้เดี๋ยว

แล้วป้าเป็นใครคะ
บอกว่าของกินเนี่ยมันสกปรกมันบอก
ว่ามันมันตรวจสอบแล้วมันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์เอ้าโอเค
ถ้าอย่างนั้นฉันเอากระถุนเนี่ยล้างเอาเอาแอลกอฮอล์

โอ้โหนี่แหละพี่แม่ค้าเสื้อชมพูคนนั้นน่ะ
จริงเตรียมไมค์เตรียมลำโพงไว้ขายทุเรียนนะ

แต่โดนปฏิเสธแบบนี้เอามาบ่นดีกว่า
บ่นอยู่กลางตลาดในตัวอำเภอเมืองชัยนาธครับ
หลังจากที่พี่เขาไม่พอใจที่ทางตลาดและเจ้าหน้าที่อสม.
ไม่อนุญาตให้พี่เขาตั้งแผงขายทุเรียน
คลิปนี้เนี่ยแม่ค้าในตลาดคนอื่นส่งมาร้องเรียนเพจดัง
แล้วก็เล่าว่าเหตุมันเกิดเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสาม
แม่ค้าท่านนี้เข้ามาติดต่อขอเช่าแผงขายของ
แต่เนื่องจากว่าตลาดเขาก็มีกฎครับคุณผู้ชม
กฎของตลาดก็คือในช่วงโควิดสิบเก้ายังระบาดอยู่
ตลาดจะไม่อนุญาตให้พ่อค้าหรือแม่ค้าขาจร
หรือว่าแม่ค้าพ่อค้านอกพื้นที่เนี่ยมาขายของครับ
ทางตลาดก็เลยต้องบอกปฏิเสธพี่เข้าไป

ขับรถตู้มาจอดขวางทางเข้าตลาดเลย

เดินบนเดินด่าเจ้าหน้าที่อสม.

โอ้โหแสดงว่ารถคันอื่นของพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นก็เข้าไม่ได้นะ
แถมยังด่าเจ้าหน้าที่อสมและคนดูแล
บอกว่าจะเอารถสิบล้อมาจอดขวางสามคันเลย

ลูกค้าก็กลัวสิหวาดภาวะเลย

สายตรวจก็มาแต่ทำอะไรพี่เขาไม่ได้
พี่เขาบ่นตั้งแต่บ่ายสามจนทุ่มหนึ่งอะ

แม่ค้าเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่า
แม่ค้าคนที่ไปบ่นเนี่ยนะก่อวิรกรรมไว้หลายตลาดแล้วนะ
แต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งเลย
ส่งเรื่องมาร้องเรียนยังเพจนี้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยววันนี้ป้าแม่ค้าคนนี้เนี่ย
จะเอารถมาจอดที่ตลาดอีกสามคันไม่รู้จะมาจริงเปล่า
แล้วถ้าเกิดมาจริงนี่คือพ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนขายของไม่ได้แน่